ยังอยู่กันที่เรื่องของยวดยานยานยนต์นะคะ เคยไหมที่เวลาขับรถไปแล้วรถเสียกลางทางเนี่ย
เพราะว่าถือเป็นของเหลวประจำเครื่องยนต์ที่มีความสำคัญนะคะ
ในการที่จะรักษาสภาพของเครื่องยนต์ให้ทำงานเป็นปกติค่ะ

เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูประโยชน์ของเจ้าคูแลนด์
หรือว่าน้ำยาหล่อเย็นว่ามีประโยชน์อะไรยังไงกันบ้าง

น้ำยาหล่อเย็นเป็นน้ำยาระบายความร้อน

หน้าที่ของระบบหล่อเย็นก็คือรักษาอุณหภูมิของเครื่องยนต์

หรือนำพาความร้อนของเครื่องยนต์ออกมาระบายสู่ภายนอกโดยผ่านน้ำ
ซึ่งน้ำก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของระบบหล่อเย็นในเครื่องยนต์ทุกประเภท

นั่นก็คือเกิดสนิมและการกัดกร่อนของชิ้นส่วนในระบบค่ะ

ก็ช่วยป้องกันการกัดกร่อนของชิ้นส่วนในระบบ
อย่างเช่นปั๊มน้ำผิวนอกกระบอกสูบ
ป้องกันการชำรุดเสียหายของชิ้นส่วนที่ไม่ใช่โลหะของระบบ

เพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนได้ดีขึ้น
ที่สำคัญยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วน
และป้องกันการเกิดสนิมของชิ้นส่วนในระบบอีกด้วยค่ะ

การเติมน้ำลงในหม้อน้ำเพื่อระบายความร้อนนั้น

วิธีเช็คก็คอยเช็คอยู่เรื่อยอย่าให้ขาด
แต่ถ้าจะให้ดีก็ควรเติมด้วยน้ำยาหล่อเย็น
เพราะจะช่วยทำให้อุณหภูมิของน้ำถึงจุดเดือดได้ช้า
การเติมน้ำหรือน้ำยาหล่อเย็นนั้น

สาเหตุของหม้อน้ำที่มีปัญหาหรือมีสนิมนั้นมาจากหลากหลายสาเหตุค่ะ
อย่างเช่นขาดน้ำน้ำหมดบ่อย
หรือจะเป็นการเติมน้ำไม่สะอาดเข้าไป
อย่างเช่นน้ำคลองเพราะน้ำพวกนี้จะมีตะกันไปกัด
ทำให้หม้อน้ำผูกเป็นสนิมได้ค่ะ

ดูระบบระบายความร้อนก็ต้องดูที่สายพาน
และพัดลมระบายความร้อนด้วยว่าทำงานปกติหรือไม่
และสุดท้ายต้องดูที่อินเตอร์คูเลอร์ด้วย
เพราะอินเตอร์คูลเลอร์เป็นตัวระบายความร้อนของน้ำต่างภายในรถ
อินเตอร์คูเลอร์ต้องดูที่คลีบว่ามีพวกซากแมลงตายไปอุดอยู่หรือไม่
และควรทำความสะอาดคลีบอินเตอร์คูลเลอร์บ่อยๆ เพราะจะทำให้ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
สุดท้ายเราควรเปลี่ยนถ่ายระบบน้ำยาหล่อเย็นทุก หนึ่งถึงสอง ปี
หรือประมาณ สองหมื่นถึงสี่หมื่น กิโลเมตร
เพื่อประสิทธิภาพการใช้งานสูงสุด
และที่สำคัญการเติมน้ำหล่อเย็น
ควรให้ช่างผู้ชำนาญเป็นผู้เปลี่ยนให้เพื่อการรักษาสภาพรถที่ดีที่สุดนะคะ